แต่ตภาพนี้มันแปลกมากเพราะมันสีทองอร่ามทั้งตัวเลย

หลานชายก็เลยเอามาเลี้ยงไว้แบบนี้
แล้วเชื่อไหมฮะว่าชาวบ้านชาวช่องก็มาขอดู

เพราะว่าเห็นของแปลกแบบนี้ทองอร่ามแบบนี้
ขนาดตะภาพตัวนี้ประมาณสักฝ่ามือหนึ่งนะครับ
เจ้าของเฟซบุ๊กแล้วก็เป็นผู้เลี้ยงตะภาพรายนี้ก็คือ
นายยุทธภูมิเปี่ยมซิบรินะฮะอยู่บ้านเล็กที่สิบสี่

หมู่ห้าตำบลป่าเหลาอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์นะครับ
เปิดเผยว่าคุณยายทวดอายุเจ็ดสิบแปดปี
ชอบไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำในหมู่บ้าน
จะนำปลามาทำอาหารทุกวันเลยนะฮะ
แต่บังเอิญได้ตภาพตัวนี้มา
คือธรรมดาคุณยายเองไปตกปลา
แต่คราวนี้เป็นตภาพและตภาพตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงฮะ
สีทองเลยนะครับก็เลยเอามาลงโซเชียล
ชาวบ้านรู้นะแห่มาชมไม่ขาดสายหลายรายชื่นชม
บอกว่าสวยจริงทองอร่ามจริงสงสัยทองแบบนี้
พวกฉันที่มาดูก็จะเป็นบุญตาได้เงินได้ทองบ้าง
ก็เลยมาขอโชคขอลาบนะครับ
คุณยุทธภูมิตั้งใจจะเลี้ยงตะภาพทองตัวนี้เอาไว้ตลอดไป
เพราะถือว่ามาให้โชคให้ลาบนะครับ

เขาบอกว่าจะเลี้ยงดูจนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่ง
ทีนี้ก็ต้องดูนะว่าทางบ้านนี้เขาจะได้โชคลาภมามากมายขนาดไหนนะ

ยืนยันไม่ขายก็รักษาไว้ให้ดีนะ